พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของผู้หญิงคนนึงนะคะ
อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ไม่รู้ทุกข์ใจเรื่องอะไรแต่หลายคนคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องความรัก
เพราะว่าที่พื้นมีเบียร์สองกระป๋อง
ลักษณะน้องร้องไห้ฟูมฟายเอามีดจี้คอไว้แบบนี้ค่ะ
บนสะพานสมเด็จพระปลิ่นเกล้าแล้วในมือถือรูปผู้ชายไว้ใบหนึ่ง
พูดแต่ว่าถ้าไม่มีเขาหนูอยู่ไม่ได้
มีคนไปเกลี้ยกล่อมหลายคนเลยนะครับพยายามที่จะให้น้องใจเย็นลง
เดี๋ยวไปดูช่วงเหตุการณ์ช่วงนี้ก่อนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคือคนไปยืนรุมกันเยอะเลยพยายามที่จะช่วยคนที่โพสต์
เฟซบุ๊กเนี่ยบอกว่ามีปัญหาอะไรค่อยคุยกันครับ

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่พื้นมีเบียร์วางอยู่สองกระป๋อง

แล้วพูดไม่หยุดเลยพูดซ้ำว่า

ก็คอยมาเกลี้ยกล่อมเนี่ยล้อมรอบเลยค่ะ
ใจเย็นนะคิดถึงพ่อนะคิดถึงแม่นะ
ก็ยื่นรูปผู้ชายให้คุณป้าคนนี้ดูด้วย

แล้วก็บอกว่าช่วยตามหาผู้ชายในรูปนี้ให้เธอหน่อยได้ไหม

สุดท้ายต้องใช้วิธีชาร์จตัว

ประโยคสุดท้ายก่อนที่จะโดนชาร์จ

หนูขาดเขาไม่ได้ ขาดเขาไม่ได้

ให้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เยอะนะ

อย่างนี้ค่ะเขาก็บอกว่าชีวิตยังมีค่านะ
หลายคนก็เข้ามาชื่นชมพลเมืองดี
ว่าขอบคุณจริงเลยที่อุตส่าห์

พี่ไปช่วยเขาก่อนพี่ไปช่วยเขาสิ

คุณก็ต้องมีความรู้มีประสบการณ์

กลายเป็นว่าไปทำให้เกิดอันตรายหนักเข้าไปอีก
แบบนี้นะทุกคนบางทีเวลามันผิดหวัง

อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่กับแอลกอฮอล์ด้วย

อยู่กับคนที่เรารักที่เขารักเราดีกว่า